เมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมทริควิธีการสังเกต ฟังจากเสียง ครับ

เป็นเสียงแบบเหมือนกับน้ำไหลอะค่ะ นี่พาคุณผู้ชมไปดูหน่อยค่ะ อันนี้ก็น้ำป่าไหลหลากมาเหมือนกันครับ
จนเจ้าหน้าที่เขาต้องไปช่วยเหลือชาวบ้าน

ถูกตัดขาดเลยค่ะทำอะไรไม่ได้
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเอาเรือท้องแบนไปช่วยแปดชีวิตนะคะ
ไปช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยเดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
เดี๋ยวให้ เรื่อยๆเรื่อยๆมาแล้วดูสิแล้วตัวจิ๋วเดียวอะมีเด็กอยู่ด้วยอะค่ะ
เด็กสามคนผู้ใหญ่ห้าคนนี่แหละที่กู้ภัยต้องเอาเรือท้องแบน
แล้วดูจังหวะนี้ดอมคือน้ำเห็นไหมที่มันซัดมา
เจ้าหน้าที่ต้องเกาะเรือไว้เกาะเชือกเอาไว้แบบแน่นเลยนะคะ
นี่ชาวบ้านเขาถูกตัดขาดจากโลกภายนอกคืนนึง
หลังจากที่น้ำป่าน้ำป่าจากน้ำตกคลองแก้วเนี่ย
ลักเข้าท่วมพื้นที่บ้านปะอาที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดค่ะ
แล้วถามจากสมาชิกในครอบครัวเนี่ยนะ
คนที่ยืนอยู่บนฝั่งนั้นนะคะเสื้อเสื้อยืดข้างในสีแดงเนี่ยนะคุณพันนภาแป้นน้อย
เธอเล่าให้ฟังว่าครอบครัวมาจากสมุทรสาครมาเป็นแรงงานในพื้นที่
ก็ไม่ได้รู้เส้นทางเข้าออกอะไรหรอก
พอโดนน้ำป่าทะลักมาท่วมก็ติดอยู่ในบ้านออกมาไม่ได้
เธอเล่าให้ฟังว่าคืนวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยระดับน้ำเริ่มเพิ่มสูงขึ้น
แล้วก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยกับครอบครัวเหมือนกัน
ก็เลยติดต่อขอย้ายออกจากพื้นที่
ระหว่างนั้นก็จะไปอยู่บ้านญาติก่อนนะคะ
กว่าน้ำจะลดลงทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเอง

ว่ามีชาวบ้านถูกน้ำท่วม
ตัดขาดจากโลกภายนอกสามครอบครัว
นำกำลังมาช่วยเหลือมาอบพยพออกจากพื้นที่
ด้วยการเอาเรือท้องแบนแบบนี้ลากมาก่อน
หลังจากนั้นก็ค่อยเอาเรือนี้แหละค่ะไปรับ
เบื้องต้นนะคะตอนนี้จัดเตรียมพวกที่พักอาศัยชั่วคราวเอาไว้

แล้วก็เตรียมพื้นที่ศูนย์เด็กเล็กอบตบ่อพลอย
จะได้ดูแลลูกหลานของผู้ประสบภัยด้วยนะคะ

โอ้โหรอบนี้นี่จังหวัดทางภาคตะวันออกนี่อ่วมเลยนะ